ตามข่าวเขาบอกว่าลุ้นยิ่งกว่าบอลโลกนะคะ
คุณยายท่านหนึ่งเอาใจช่วยแมว
แมวตัวนี้เป็นแมวสีดำนะคะ
พันธุ์ไทยมันหนีสุนัขมาแล้วไปติดอยู่บนยอดไม้
ยอดไม้ก็อ่อนมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ

เห็นไหมคะยอดเบาข้างบนเนี่ยค่ะ

แล้วแบบมันก็เบามันก็อ่อนมาก
จะตกไม่ตกแหละตกก็ไม่ได้นะคะ

คุณยายใช้วิธีบริกรรมคาถา

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เล่นเอาผู้คนเนี่ยต้องเอาใจช่วยมันเลยเพราะว่า
มูลนิธิพิทักษ์การเขตแม่สอดที่จังหวัดตาก
ต้องไปช่วยติดอยู่บนยอดต้นไม้สูงแบบคือขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ไง

แล้วนี่ ลงมาก็เจอเนี่ยค่ะ ตะเลิดไง
โอ้โหยืนเฝ้าอย่างนี้เลย

จะลุมกัดมันนะคะก็หนีตายขึ้นไป
สูงกว่าหกเมตรยอดไม้ก็อ่อน

นี่ค่ะข้างล่างก็รอขย่ำด้วยคันด้วย
นะคะคือแมวเนี่ยตัวสั่นไปหมดเลย
เพราะว่ามันสูงแล้วลมก็พัดยอดไม้
อยู่มาแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง

ไอ้เจ้าที่อยู่ข้างล่างทุกตัวให้ห่างจากโคนต้นไม้

ไปช่วยมันลงมาแต่ไม่สำเร็จค่ะ

แล้วก็เอาอุปกรณ์จับงูไปคล้องต้นคอแมว

ที่ดีใจมากที่สุดน่าจะเป็นคุณยายท่านนี้ค่ะ

ท่านนี้เป็นคนเห็นแมวดำติดอยู่บนต้นไม้

ให้ดูตอนช่วยก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายมานะ
คุณยายเนี่ยเป็นคนที่เห็นแมว

คุณยายไม่รู้ทำไงท่องคาถา
คือปีนขึ้นไปไม่ไหวก็ท่องคาถา

บอกขอให้ขอให้มีความสุขความเจริญ
เป็นเจ้าคนในคนเชื่อว่านี่เป็นความดี
ที่ได้ช่วยเหลือแมวดำตัวนี้ค่ะ
เจ้าเป็นนาย โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าชีวิตจีวังแมว ได้ทำบุญเนาะ ยายก็